มาดูอีกวงการกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับลูกทุ่งอีสานบานเฮ่านะคะ
คุณเต๋าภูสินนะคะแล้วก็ข้าวทิพย์ธิดาดิน
คู่นี้เนี่ยเล่นละครคู่กันและชีวิตจริงก็เป็นศิลปินค่ายเดียวกันด้วยค่ะ
งานนี้เขาก็เลยจับจิ้นกันซะเลยนะคะกับสองคนนี้แหละบอกว่าอยากให้เป็นแฟนกันจริงเลย
เพราะว่าแหมกลิ่นปลาร้ามันโชยมันเข้ากันเข้ากันพี่น้องชาวอีสานชอบจริงเลย
ก็บอกกันว่าชีวิตจริงจะมีความเป็นจริงได้ไหมสำหรับคู่นี้อะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
เป็นคู่จิ้นไปแล้วพี่เต๋า ก็ก็ขอบคุณครับที่ที่ดูละครเราแล้วอิน
กับเราเนาะใช่ครับ ถามเขาถามเขาเขินไหม เวลามีคนแซว ก็ก็มีเขินค่ะ
ก็มีเขิน ในละครก็เขิน โอ้โหเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดครับ พี่เต๋าไม่จีบไปเลยล่ะคะ
ตอนนี้แบบเพิ่งเพิ่งไม่กี่ตอนนะครับเราใช่ครับเป็นเป็นเพื่อนกันไปดีกว่า ค่ะแต่ว่าก็คือมันกุ๊กกิ๊กตามบทบาท
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ เอาจริงดิฉันว่ามีแววคู่นี้น่า จะยุขึ้นนะฝ่าย ชายก็ดูเขินฝ่ายผู้หญิงดูเขินเขิน เลย นะคะ ค่ะ ยังไง อืม เออนะ คะ ถ้ารับงานคู่กันอีกคนนึงร้องหมอลำอีกคนร้องลูกทุ่งโอ้คงจะ นัวกัน ดีเนาะ เออนะคะก็รอติดตามผลงานกันต่อไปนะคะ มันเข้า กันมากแล้ว สองคนนี้ร้องเพลงเพราะมากด้วย นะคะ